รถไฟขบวนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่แหลมชะบัง

ไปทับผู้ชายคนหนึ่งจนคอขาดเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องมาตรวจสอบนะว่าผู้ชายคนที่เสียชีวิต

และเหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรพานทองแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
รีบเข้าไปตรวจสอบค่ะเหตุรถไฟทับคนจนเสียชีวิต
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ริมทางรถไฟ
ขาไปแหลมชะบังที่พานทองชนบุรีค่ะ
ในที่เกิดเหตุเมื่อกี้ที่เห็นผ้าขาวคลุมไว้เนี่ย
เป็นศพผู้ชายไม่ทราบชื่อนะคะ
ลักษณะคือศีรษะน่ะขาดตกอยู่ข้างลำตัว
ใส่กางเกงกีฬาขายาวใส่เสื้อยืด
แต่เสื้อยืดนี่ก็ชุ่มไปด้วยเลือดอะค่ะ
ห่างจากจุดที่เจอศพประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เจอรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีดำเทา
ทะเบียน สาม ขอไข่สเสือ แปดแปดสามศูนย์ กรุงเทพนะคะ
ชื่อผู้ครอบครองรถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ย
คือนายสุระกล่อมกลางอายุยี่สิบสองปี
ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำมอเตอร์ไซค์ไปตรวจสอบดูนะคะ
ว่าเจ้าของรถเป็นชื่อเดียวกันกับผู้ตายหรือเปล่า

ตอนตีสี่ห้านาทีก่อนจะเจอศพนะ
รถไฟขบวนสินค้าวิ่งผ่านไปแหลมชะบัง
นายเอกราชอาจสิริเป็นชาวบ้านที่อยู่ข้าง

ชาวบ้านบอกว่ายังไงรู้ไหมตีสี่กว่าได้ยินเสียง
วูดรถไฟเปิดยาวเลยวูดวูด
เปิดยาวผิดปกติเอ๊ะเหมือนกับเตือนอะไรหรือเปล่า
แล้วมารู้อีกทีนึงว่ามีคนถูกรถไฟทับจนคอขาดในช่วงเช้า
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเหตุรถไฟทับคนจนเสียชีวิตมาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องเดินเท้ามาประมาณสักหนึ่งกิโล
ถึงจะเจอผู้เสียชีวิตและจากการตรวจสอบเนี่ย
ว่ามีบัตรอะไรไหมบัตรอยู่ในตัวมีเอกสารอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่พบหลักฐานอะไรไม่มีบัตรอะไรเลยนะคะ

ผู้เสียชีวิตคือใครกันแน่ต้องแจ้งญาติให้ทราบด้วยนะคะ